ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่ง
เขาบอกเขามีรุ่นพี่ที่แบบโอ้โหรักเคารพนับถือกันมาก ค่ะ
เป็นตำรวจสังกัดต่อชดอยู่ในพื้นที่ทางภาคใต้
รุ่นพี่คนนี้นี่เขาบอกเขาจะขายปืนให้
ก็โอ้โหก็ต้องไว้ใจรุ่นพี่เป็นตำรวจ
ก็ส่งเงินไปสองหมื่นกว่าบาทเพื่อจะซื้อปืนจากรุ่นพี่
สุดท้ายเนี่ยโดนเชิดเงินโดนโกงเงินไม่ยอมเอาปืนมาให้นะฮะ
เขาก็เลยไปขุดคุยต่างนานาสำหรับตำรวจนายนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับบอกว่าไม่ใช่แค่หลอกให้เขาซื้อปืน

ตำรวจนายนี้ถึงขั้นเคยเสพกัญชาในรถ
ในชุดเครื่องแบบตำรวจด้วย ลองไปดูนะฮะ โอ้โฮ รั่วเลยเนี่ย จะรั่วเลย รั่วเข้าเวรเลยนะเนี่ย ไม่เดี๋ยวก็ตาม

ก็คือดีดขนาดนี้ แล้วดูนู่นนอกหน้าต่างกระจกรถเห็นไหม
ค่ะ ลักษณะมันเหมือนสถานที่ราชการหรือโรงพัก
แต่ว่าเสื้อผ้าที่ใส่ก็คือชุดราชการแหละค่ะจริงเนี่ย
ต่อให้กัญชาจะถูกถอดออกจากบัญชียาเสพติดนะแต่เขามีกฎนะ
ว่าในสถานที่ราชการใช้ไม่ได้แล้วก็ในชุดราชการข้าราชการเองก็ใช้ไม่ได้
ตอนปฏิบัติหน้าที่ก็ใช้ไม่ได้และที่สำคัญคือเขาให้ใช้เพื่อรักษาการการแพทย์
นี่เมื่อกี้นี่โอ้โหขอดูเครื่องไม้เครื่องมือหน่อยตอนคลิปตอนต้นอะ
เออ เต็มคาราเบลเลย
เห็นไหมมันไม่ได้เป็นบ้องกัญชานะแต่มันเป็นเหมือนแบบ อุปกรณ์อะ อ่าไม่ ได้หลับไม่ ได้นอนเลยทำอุปกรณ์ทั้งคืน ดัดแปลงอ่า เขา คุยกับ
เขาคุยกับเพื่อนว่าอะไรไงเดี๋ยวตามไอ้อะไรไม่รู้ไปนอนในคุกใช่ไหม สมพรปากนะคะ
บอกดีดเลย นี่เป็นคลิปที่ชายหนุ่มคนหนึ่งที่ถูกตำรวจคนนี้เนี่ย เชิดเงินไป
หลังจากส่งเงินไปเพื่อขอซื้อปืนเนี่ยนะฮะ เขาก็เลยทีนี้ก็เอาคลิปมาแฉเลยนะครับ
เพราะได้รับเรื่องร้องเรียนนะครับผู้เสียหายบอกว่าถูกตำรวจนายหนึ่ง
ซึ่งมีพฤติกรรมเสพกัญชาทั้งที่ยังใส่เครื่องแบบ สูบในรถยนต์จอดอยู่ด้านหน้าที่ทำการโรงพักของตัวเอง
แล้วมีพฤติกรรมมาหลอกขายอาวุธปืนเขานะแล้วก็เชิดเงินไปไม่เอาปืนมาให้
นี่บอกหลอกขายปืนมีทะเบียนให้ผู้เสียหายแล้วไม่ส่งของไม่คืนตังค์
เป็นตำรวจสังกัดกรมกองไหน ใช่ตำรวจจริงหรือไม่ เพราะมันยังมีคำถามอยู่ว่าเออตำรวจจริงเหรอ
ตำรวจจริงกล้าทำแบบนี้เหรอท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับหนุ่มผู้เสียหายนะฮะ
ชื่อนายเทวพัฒน์อายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
เทวพัฒน์เนี่ยฮะที่คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วย
นี่นะฮะ คือเทวพัฒน์เนี่ยบอกว่า เขาเห็นรุ่นพี่
ตำรวจคนนี้เนี่ยนะครับยศสิบตำรวจตรีนะอยู่ต่อชดนะ
ใช่ค่ะสังกัดต่อชะดอเขาบอกว่ารู้จักกันดีเลยแหละ
อายุยี่สิบเจ็ดปีเห็นว่าเขาโพสต์ขายปืนผ่านเฟซบุ๊ก
มีปืนหลากหลายชนิดเลยนะคะแล้วเขาบอกคือดูจากท่าทางแล้วแม่มันเชื่อถือได้อะ
เพราะก็เป็นรุ่นพี่สถาบันเดียวกันสนิทกันมานานกว่าสิบปี
ไม่หลอกกันหรอกก็เลยติดต่อเลยบอกผมขอซื้อปืนล่าสัตว์หน่อย
แล้วก็โอนเปลี่ยนชื่ออีกหนึ่งหมื่นนะ
เขาบอกว่าอุ้ยถ้าบวกอีกหมื่นนึงเป็นสามหมื่นสามเออมันแพงอะ
ก็เลยบอกเอองั้นงั้นยังไม่เอาแล้วกันพี่ ไม่เอาเลยนะ

นี่ไง ห้าร้อยเหรอ

นี่เขาบอกเขาสนิทกันมากเออจากหมื่นนึงลดเหลือห้าร้อยก็ได้
เขาบอกอุ้ยห้าร้อยเหรอพี่เอองั้นเอาเลย

บอกเออโอนปุ๊บเดี๋ยวส่งปืนให้เลย

รอหลายวันแล้วปืนไม่มาแต่เงินหายวับไปกับตาแล้วค่ะ
พอถามรุ่นพี่บอกพี่ส่งปืนให้ผมยังอะ
ถ้ายังไม่ส่งผมขอเงินคืนก่อนได้ไหม
ก็ถูกบ่ายเบียงมาตลอดจนมั่นใจว่าโดนโกงแน่
เขาก็เลยเอาเรื่องเนี่ยไปโพสต์ในเฟซบุ๊กนะครับ

บอกนี่ขนาดเป็นรุ่นน้องร่วมสถาบันยังถูกโกงเลย
แล้วก็ยื่นหนังสือไปร้องเรียนผู้บังคับบัญชานะฮะ
ไปถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ขอให้ตรวจสอบพฤติกรรมของตำรวจนายนี้หน่อย
นอกจากมาช่อกงเขาแล้วเนี่ยยังมีพฤติกรรมในการเสพกัญชาด้วยนะครับ เพราะเป็นปืนมีทะเบียนด้วยแล้วเขาบอกว่าจะทำเป็นชื่อผมให้เลยก็คือถูกต้องตามกฎ
นี่เขาบอกเขาจ้างทนายแล้วนะฮะเดี๋ยวจะแจ้งความดำเนินคดีตำรวจนายนี้นะฮะ
รุ่นพี่ของเขาเนี่ยข้อหาช่อโกงนะ

ต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
เราติดต่อไปยังสิบตำรวจตรีนายนี้นะฮะ
คู่กรณีของคุณเทวพัฒน์นะครับ
เขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจจริงนะฮะ

เขาบอกเขาโพสต์ขายปืนในโซเชียลจริง

ซึ่งปกติเนี่ยมันจะขายให้กันได้เฉพาะตำรวจด้วยกันเท่านั้น
มันต้องมีการดำเนินการเรื่องการขึ้นทะเบียนปืนให้ถูกต้องตามกฎหมายก่อน

ยืนยันว่าไม่มีเจตนาจะโกงอะไรเลย
มันต้องใช้เวลาในการไปขึ้นทะเบียนให้ถูกต้อง
แล้วต้องตรวจสอบประวัติผู้ครอบครองปืนก็คือรุ่นน้องของเขาด้วย
แต่แน่รุ่นน้องเขานี่มันเป็นคนใจร้อน

พอไม่ได้ปืนเนี่ยถึงขั้นไปโพสต์ร้องเรียนบนโซเชียลจนเดือดร้อนเลยเนี่ย

เราก็ถามว่าเอาอย่างนี้รุ่นน้องเขาไม่ไว้ใจแล้วเขาขอเงินคืนทำไมไม่โอนคืนอะ
เขาบอกเขาหมั่นไส้เขาก็อยากแกล้ง

ก็ใจร้อนนักนี่เขาเลยอยากแกล้งรุ่นน้องซะหน่อย

นี่เขาบอกเดี๋ยวรอให้รุ่นน้องหายบ้าก่อนจะยืนจะคืนให้แน่
บอกจะคืนให้ภายในสิ้นเดือนมกราคมนี้แต่ถ้ารุ่นน้องไปแจ้งความก็ไม่เป็นไร
ก็ให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายก็แล้วกัน

คือผมว่าโอนเงินคืนให้เขาก็จบแล้ว
จริงไม่ต้องหมั่นไส้กันหรอกจะได้จบเรื่องจบราวไป

นักข่าวลืมถามหรือเปล่าว่าตกลงในในคลิปที่อยู่ในรถดีดนั่นใช่เขาไหม